ไทยรัฐจอประเด็นวันนี้จะพาไปเจาะสนามเลือกตั้งที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
การเลือกตั้งครั้งล่าสุดเมื่อปีห้าสี่พรรคพลังชนกวาดที่นั่งสสไปหกจากแปดที่นั่งนะครับ
ส่วนการเลือกตั้งครั้งนี้ แกนนำพรรคพลังชนนั้นได้หอบสมาชิกย้ายไปลงสมัครในนามของพรรคพลังประชารัฐ
จะทำให้สนามจังหวัดชนบุรีเข้มข้นขึ้นมากน้อยอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
สนามเลือกตั้งจังหวัดชลบุรีที่มีสสได้แปดเก้าอี้ยังคงเป็นที่หมายปองของทุกพรรค
หลังการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคพลังชนภายใต้การนำของนายสนธยาคุณปลื้มเจ้าของพื้นที่
กวาดที่นั่งสสถึงหกเก้าอี้เหลือให้พรรคใหญ่อย่างพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยพรรคละหนึ่งเก้าอี้เท่านั้น
การเลือกตั้งครั้งนี้แม้พรรคพลังชนจำใจต้องยุติบทบาทลงชั่วคราว เพื่อส่งผู้สมัครไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐ
แต่ก็ไม่ได้ทำให้การแข่งขันลดความเข้มข้นลง
เริ่มจากเขตที่หนึ่งศึกระหว่างอดีตสสอย่างนายสุชาติชมกลิ่นแชมป์เก่าจากบ้านใหญ่ตระกูลคุณปลื้ม
แม้จะย้ายมาซบพักพลังประชารัฐแต่คะแนนเสียงยังคงแน่นเหมือนเดิม
ส่วนนายบรรจบรุ่งโรจน์พรรคภูมิใจไทยผู้ท้าชิงต่างก็มีฐานเสียงที่ไม่ธรรมดา
ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์แม้จะเจอปัญหาสสย้ายค่ายเกือบหมด แต่ก็ส่งนายสรัญชาศรีชนวัฒนา
ทนายความผู้คร่ำวอดในเมืองชลบุรีลงสนามช่วยเก็บคะแนน
เขตที่สองขับเคี่ยวกันระหว่างนายมานิตภาวสุดพรรคภูมิใจไทยตัวเต็งอดีตสส
ที่มีทั้งคะแนนเก่าและบารมีส่งเต็มที่ เจอกับร้อยเอกจองชัยวงทรายทองพรรคพลังประชารัฐ
แม้จะหน้าใหม่แต่ก็เป็นลูกชายนายกเทศบาลบางทราย ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ส่งนางสาวสาวลักษณ์สุริยาทิพย์
อดีตสสลงทวงเก้าอี้คืน เขตที่สามพรรคภูมิใจไทยมีนายประมวลเอมเปีย
เขตนี้บารมีบ้านยังเชื่อว่ายังเหนียวแน่น
เขตที่สี่ล้วนเป็นคนในตระกูลดังเมืองชนที่ลงแข่งขันกันเอง
ทั้งนายสรวุฒิเนื่องจำนงแชมป์เก่ารอบนี้สวมเสื้อพักพลังประชารัฐ
ชนกับนายพายุเนื่องจำนงพักประชาธิปัตย์
โดยมีนายจิรวุฒิสิงโตทองนายกสมาคมกลุ่มอาชีพเกษตรชลบุรี
ประกาศสู้ในนามพักเพื่อไทย
เขตที่ห้านายพันศักดิ์เกตวัฒาแชมป์เก่าค่ายบ้านใหญ่
ที่ย้ายจากเพื่อไทยมาลงสนามในนามพรรคภูมิใจไทย
เขตที่หกเจ้าของพื้นที่เดิมคือนางสุกุมาคุณปลื้ม
ครั้งนี้ส่งนายอิทธิพลคุณปลื้มลงในนามพักพลังประชารัฐ
เขตนี้บอกได้คำเดียวบ้านใหญ่ฐานแน่นมาก สู้กับนางพจนาถแก้วผลึก
อดีตสสจากพรรคประชาธิปัตย์ เขตเจ็ดนายปรเมศงามพิเชษจากพรรคพลังประชารัฐ
ลูกนายกเมืองพัทยา ลูกชายจรูญงามพิเชษอดีตสสหลายสมัยของจังหวัดนี้
ประกาศขอรักษาเก้าอี้พื้นที่นี้ไว้ให้ได้ ต้องเจอกับนายประพลประยุรหงษ์สายแข็งจากพรรคภูมิใจไทย
เขตแปดพลเรือเอกสุรพลจันแดง แชมป์เก่าย้ายมาจากพรรคเพื่อไทย มาสวมเสื้อพรรคภูมิใจไทย
นามเลือกตั้งชลบุรีรอบนี้จึงเป็นบทพิสูจน์ว่า
พลังบ้านใหญ่บางแสนยังมนคลัง
กว่าสสยกจังหวัดเข้ามาได้หรือไม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน